วันนี้สามราศีที่ชีวิตโอ้โหเจอกับเรื่องหนัก

ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่อาจารย์พอพาทินีค่ะ

เจอกันเป็นประจำกับหมอไก่ทุกเสาร์อาทิตย์เลย

เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะสามราศีที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เจอปัญหาเจออุปสรรคที่หนักหน่วงมาก
แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่

ราศีแรกนั่นก็คือ

งั้นจัดหนักมาเลยค่ะหมอไก่

ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจอปัญหาเจออุปสรรคที่

หาจนน่วมอะ หลักโอ้โหอะไรมันก็ถาโถมมาหมดเลยอะ
แล้วอย่างนี้จะไปต่อได้ไหมคะ?

ชาวราศีเมทุนนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเจออุปสรรคที่แบบหนักหน่วงมาก

ถือว่าถือว่าเก่งนะคะ อ่าใช่ค่ะแต่ว่าพอเข้าสู่ปีหน้าฟ้าใหม่ นะคะ ค่ะ ยังไง
ก็เหมือนกับมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง

ค่ะนะคะอุปสรรคปัญหาในชีวิตเนี่ยก็จะเริ่มแบบคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
มันจะเป็นยังไงบ้างเอาหน้าที่การงานจะเป็นยังไง
การงานนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จ
แต่ว่าอาจจะค่อยประสบความสำเร็จทีละนิดทีละนิดนะคะ

จะได้เปลี่ยนไหมคะจะได้โยกจะได้ย้ายไหมคะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนงานสิไม่เอา

เนื่องจากชาวราศีเมทุนนะคะเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะ
ก็เหมือนกับคนป่วยเหมือนป่วยหนักมา
แล้วก็ต้องใช้เวลาในการค่อยแบบฟื้นฟูร่างกายค่อยดีขึ้น

ค่ะงานอะไรต่างนานาก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ไปแล้วราศีแรกราศีที่สองนะคะที่จะมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่

สำหรับชาวราศีมังกรนะคะช่วงที่ผ่านมาโอ้โหก็เจอปัญหาค่อนข้างมากพอสมควร
เรียกได้ว่าหนักนะหนักไม่ธรรมดา

เหมือนกับว่าชาวราศีมังกรเนี่ยจะหวังอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่
จะคิดจะทำอะไรมันก็เหมือนกับว่าโอกาสจังหวะมันยังไม่มา
มีเรื่องให้ต้องคิดต้องเครียดเยอะ
แต่พอปีหน้าฟ้าใหม่ดวงชะตาดีขึ้น

มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าในตอนนั้นชาวราศีมังกรนะคะจะคิดจะทำอะไร

ให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย
ไม่ยากเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งใหม่ด้วย
สิ่งใหม่นี่หมายความว่าอะไรบ้าง
งานใหม่งานใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่
นะคะแต่ว่างานที่ชาวราศีมังกรจะต้องเจอ
จะเป็นงานหนักงานใหญ่
งานที่มันมีความกดดันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ

อาจจะแบบมีลูกค้าลายใหญ่มาสั่งของออเดอร์ที่เยอะ

เป็นความเครียดที่มีความสุข

ใช่ดีมากเลยสำหรับราศีมังกรอดทนหน่อยแล้วกันนะ
อีกหนึ่งราศีที่ชีวิตจะดีขึ้นในปีใหม่นี้แน่นอนนั่นคือ

ราศีนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นราศีของน้องใบตอง

ใช่เลยค่ะชาวราศีกุมนะคะน่าจับตามอง

น่าจับตามองมากนะคะเพราะว่าดวงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ เหรอ

ใช่ค่ะก็คือชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยชัดเลยเนี่ยก็คือต้องสักประมาณเดือนเดือนเมษา

ใช่เลยค่ะนะคะในช่วงเดือนมกราคมไปถึงเดือนมีนาคมในช่วงนี้เนี่ยชีวิตก็อาจจะยังมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะ
ถ้าสมมติว่าคิดหวังสิ่งใดเนี่ยมันอาจจะยังต้องใช้เวลา

ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าถึงเดือนเมษายนเมื่อไหร่โอ้โหมันเหมือนปลาได้น้
มันมันดีนะมันดีนะนะคะ
คือตอนนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้
มีเกณฑ์แบบว่าดวงปังดังไกลดังไปถึงนอกจักรวาลเลย โอ้โหเตรียม
จุดผู้จุดประทัดกันเลยทีเดียว
ก็ควรจะต้องเตรียมส่งน้องใบตองขึ้นสู่ยานอวกาศ

ก็ยินดีด้วยกับสามราศีนะคะที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น

ราศีอื่นเขาไม่มีนี่ไม่เห็นได้พูดถึง

ถ้าสมมติว่าใครที่ชีวิตเนี่ยเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามาเยอะนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคลงศพ

ก็คือหมายถึงว่าให้อุปสรรคปัญหามันคลี่คลายไป

ค่ะก็ได้เคล็ดลับดีในการเสริมดวง
แล้วก็ได้ทราบเรื่องดวงชะตาราศีเพื่อเตรียมพร้อมในการใช้ชีวิตนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่อาจารย์พอพาที่นี่มากค่ะ